ต่อกันที่จังหวัดตรังนะฮะมีคนร้ายโทรศัพท์ล่อลวงชายหญิงคู่หนึ่งออกไปหากะว่าจะไปเคลียร์เรื่องของธุระส่วนตัวนะครับ
พอไปถึงคนร้ายใช้ปืนกระหน่ำยิงทั้งคู่เลยฮะฝ่ายชายซึ่งเป็นคนขับเสียชีวิตคาที่ฝ่ายหญิงเขาแกล้งตาย
รอดมาได้แต่ว่าก็บาดเจ็บสาหัสเหมือนกันตำรวจตั้งปมว่าน่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจผิดกฎหมายครับ
แล้วก็เตรียมออกหมายจับคนร้ายเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในตำบลนาพระอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ
ช่วงกลางดึกของวันอังคารที่ผ่านมาตำรวจไปพบศพนายที่วานนท์บัวสมอายุยี่สิบเก้าปี
เสียชีวิตอยู่ข้างรถจักรยานยนต์นะครับที่บริเวณขนำริมถนนคอนกรีตใกล้กับสะพานท่าข้ามเขาช้างหาย
แล้วผู้หญิงรอดมาเพราะว่าแกล้งตายก็รอดมาได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
เมืองต้นตำรวจสืบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีผู้ชายคนหนึ่งครับ
โทรศัพท์เข้าไปหาหญิงชายคู่นี้นะให้นายธิวานนท์ออกไปเจอ
ในจุดนี้แหละขนำริมถนนนี่แหละนะฮะ
แล้วจากนั้นก็มีการขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปพร้อมกับแฟน
พอไปถึงจุดเกิดเหตุคนร้ายใช้ปืนจ่อยิงทั้งคู่เลยครับ
ตอนนั้นนะฮะทางด้านของผู้ชายโดนยิงไปแล้วเสียชีวิตแล้ว
ฝ่ายผู้หญิงแกล้งตายครับหวังจะเอาตัวรอดแล้วรอดมาได้นะ
เพราะว่าแกล้งตายก็เลยบาดเจ็บสาหัสมา
คนร้ายขโมยสร้อยคอทองคำไปของทั้งคู่นะครับ
ตำรวจยังตรวจสอบเพราะว่านายธิวานนท์นั้นผู้ตายนะฮะ
มีคดีติดตัวแล้วก็มีหมายจับมาหกคดี
ส่วนแฟนสาวก็มีคดีติดตัวเช่นเดียวกัน
ล่าสุดนั้นทราบบ่อแสของกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วก็เร่งรวบรวมหลักฐาน
เพื่ออนุมัติออกไหมจับผู้ก่อเหตุต่อไป
ซึ่งก็พุ่งปมไปที่เรื่องของความขัดแย้ง
เรื่องธุรกิจผิดกฎหมายที่ทั้งสองฝ่ายนั้นทำร่วมกันนะครับ